เห็ดปลาหมึกหรือเห็ดมือหรือเห็ดมือผี
มันเป็นเห็ดหายากอันดับที่สองของโลกเลยนะครับ
มันไปผุดขึ้นที่หน้าบ้านของตำรวจที่จังหวัดตรัง
เขาเชื่อว่ามันผุดขึ้นมา

มันเหมือนหนวดปลาหมึกนะฮะ ใช่นะฮะบางคนก็บอกเหมือนการพนมมือ
เออใช่ใช่ค่ะ อ่านะฮะ นี่เป็นเหตุการณ์ขณะที่สิบตำรวจเอกชลิตหรือว่าหมู่ตั้ม
อายุสามสิบสามปีผู้บังคับหมู่สพห้วยยอดจังหวัดตรังครับ
บันทึกคลิปขณะพบเห็ดประหลาดคล้ายมือมนุษย์นะฮะมีกลิ่นเหม็นเน่า
ผุดจากพื้นดินบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งสี่ ถนนหนองยวนตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ
ใกล้กับ วัดหนองยวนนั่นแหละจุดที่พบนะครับจัดตกแต่งเป็นสวนหย่อม
แล้วก็เป็นดินแดงมีทรายถมทับอยู่บนผิวดินเห็ดประหลาดมันผุดขึ้นมาใต้ต้น
พุทธสุประโชคหรือว่าพุทธเงินฮะจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามันมีชื่อเรียกหลายอย่างเห็ด
เห็ดมือก็เรียกเห็ดมือผีก็เรียกหรือว่าเห็ดปลาหมึกก็เรียกนะครับ
มันสีขาวคล้ายคนพนมมือมียอดขึ้นมาจำนวนเจ็ดยอดด้วยกันสูงจากพื้นดินหกเซนติเมตร
กว้าง สามถึงสี่ เซนติเมตรเหม็นเน่าครับมีเมือกสีดำสีเขียวอยู่ข้างใน
รวมทั้งคงเหม็นจริงแมลงวันตอมอยู่ด้วยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีชาวบ้านในระแวกเนี่ยมาจุดทูบขอพรนะครับ
แล้วก็เอาเลขบ้านหนึ่งหนึ่งสี่ไปเสี่ยงโชค
ตั้มเล่าบอกว่าหลังจากกลับมาจากงานกินเจที่สรรเจ้าแห่งหนึ่งใกล้บ้านนี่แหละ
ช่วงเย็นวันเสาร์ก็กลับมาดูแลสวนหน้าบ้านนะครับ
เอ๊ะมันเหม็นเน่าอะไรอยู่ในสวนนะพยายามหาต้นต้นต้นกลิ่น
ว่างั้นเถอะก็ไปเจอเห็ดเนี่ยงอกขึ้นมา
มีลักษณะคล้ายคนพนมมือจึงเรียกให้ชาวบ้านในละแวกนั้นมาดูนะครับเพราะไม่แน่ใจว่าตอนแรกมันเป็นเห็ดหรือเปล่า พอหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็เป็นอย่างที่ผมนำเรียนครับ